ระหว่างที่ทุกคนกำลังงุนงงกันอยู่ว่า

เราเชื่อว่าคุณพิธาน่าจะเครียดหรือเปล่า

วอเล็กบอลเนชั่นลีกครับเมื่อวานนี้ไทยเจอตุรกีใช่ไหม
คือผลน่ะไทยแพ้แพ้ตุรกีไป
แต่ให้ดูคุณพิธาครับตอนแรกนั่งอยู่บนสแตนเชียร์ครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความนะเป็นภาพถ่ายจากมุมสูงก่อน
บอกว่าสู้ไทยแลนด์มาเชียร์นะครับ
หลังจากนั้นมีคนดึงมามาคุณพิธา

คู่กับคุณปิยบุตรแสงกระหนกกุลครับ
นี่ไม่ได้นั่งอย่างเดียวลุกขึ้นเชียร์ด้วย
เสมือนหนึ่งหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์นะ
นี่มีทงแล้วก็มีทำหัวใจกับคุณปียบุตรเมื่อสักครู่

โอ้โหนี่นำเชียร์แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ

สาวไทยด้วยครับใส่เสื้อทีมชาติไทย
ก็ทำเอานักตบสาวไทยบางคนเก็บทรงไม่อยู่ฮะ

เขาเอาเสื้อเสื้อทีมมาให้ใส่ เสื้อทีมมาให้ใส่เมื่อวาน อ่า
แคปชั่นอะไรเมื่อกี้ ทรงไม่อยู่แล้วทรงแบดมาพ่ออันนี้เก็บ

พ่ายไป ศูนย์ต่อสาม ครับ
ถึงแม้ว่าจะแพ้เนี่ยแต่ชนะใจกองเชียร์

คุณพิธาก็มาร่วมถ่ายรูป

บอกว่านี่ไงสามศูนย์ตัวเลขนี้
มันก็ไปมีผลเหมือนกับเลขอะไรนายก
ผมขอให้เป็นศูนย์สามได้ไหมครับ

แต่พอเป็นสามศูนย์ก็เลยเป็นแบบนี้
แต่ทีนี้นักข่าวก็อยากรู้เหมือนกัน
ว่าประเด็นเรื่องประธานสภาเนี่ยจะเป็นยังไง
มันสามารถถ้าเราเป็นไทยรัฐ

ว่าเพื่อไทยถอยยกประธานสภาให้ก้าว
อุตส่าห์ไปถามเรื่องการเมืองในนี่เหรอ ถาม

เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เจรจาอีกคุณผู้ชมฮะ

มีคิวลงพื้นที่พิษนุโลกครับ

เพิ่งมีการแจ้งมาเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ ค่ะ

แล้วก็สสพิศนุโลกของพรรคก้าวไกล

คุณพิธาจะลงพื้นที่ขอบคุณชาวพิษโลก
ตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงห้าโมงเย็นครับ